เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องที่มีการบาดหมางกันแล้วก็มีการโพสต์เฟซบุ๊กเหมือนกับด่าทอท้าทายกัน
มีการโพสต์ด้วยบอกว่าไม่ตายไม่จบท้ายที่สุดเนี่ยนะตายจริงค่ะ
คนตายเนี่ยอายุสิบเก้าปีคือพอเขาเขม่นกันแล้วแล้วมาท้าเขม่นกันท้าทายกัน
พอจะเคลียร์โดนยิงอะค่ะทีนี้ตำรวจก็ต้องตามล่าตัวมือยิงมือปืนอะนะคะ
ท้ายที่สุดตำรวจจับกลุ่มตัวได้นะคะ คือนายอนาวินหรือว่าเสือวีอายุ สิบเก้า ปี
ยิงคนตายเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับค่ะที่ไปยิงในเจมส์วัยสิบเก้าปีหรือว่านายธราเทพไทยสุชาติ
ตำรวจเนี่ยจับกลุ่มตัวเสือวีได้นะตอนที่กำลังหนีไปกบดานอยู่ที่ทุ่งสงที่นครศรีธรรมราช
พอจับกลุ่มเสือวีได้ก็ต้องนำตัวมาสอบสวนนะคะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นกลางดึก
เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมา ตัวคนตายในเจมส์วัย สิบเก้า ปีเนี่ยถูกยิงเสียชีวิตอยู่ตรงพงหญ้า
ริมถนนอยู่ที่ท่าสาราของนครศรีธรรมราช จากการตรวจสอบสภาพศพนะคะ
มีแผลถูกยิงด้วยปืนลูกซองสั้นเก้าแผลนะคุณผู้ชม ทั่วร่างเลยนะคะ โอ้โห
ที่เอวเนี่ยเจอเป็นซองหนัง แล้วก็เจอปืนลูกซองสั้นของฝั่งผู้ตายเนี่ยหนึ่งกระบอก
สภาพปืนเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเป็นซองหนังอยู่เนี่ยนะคะ ครับ
ลักษณะคือง้างไกลปืนค้างไว้แล้วก็มีกระสุนอยู่ในรังเพลิงนัดหนึ่งด้วย
ส่วนอีกสี่นัดอยู่ในกระเป๋าสะพายค่ะ
ทีนี้ตัวในเจมส์คนนี้เขาไปมีเรื่องกับเสือวีหรือว่านายวีที่เป็นคู่อริก็มีเรื่องกันใน เฟซบุ๊ก แหละ
ท้าทายจนจะยิงกันน่ะนะคะเพราะว่าทางฝั่งคนตายเองน่ะ
ตัวของในเจมส์นะเขาเคยลงสตอรี่เอาไว้บอกว่าไม่ตายไม่จบพูดแล้วไม่จำเดี๋ยวจะทำให้ดู
ลงภาพของตัวเองเนี่ยโชว์อาวุธปืนโชว์กระสุนเหมือนเป็นการท้าทายนี่นี่นี่
เห็นไหมคะท้าทายผ่านสตอรี่ แล้วจากการสืบสวนสอบสวนเนี่ยนะคะ
รู้ว่าตัวในเจมส์เนี่ยนะขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาที่ตลาดท่าสารา
เอาปืนมาด้วยค่ะ ส่วนตัวฝั่งเสือวีคู่อริเนี่ยนั่งกระบะเข้ามามากับพวกด้วย
หลังจากนั้นเนี่ยก็ขับกระบะไล่ยิงในเจมส์ในเจมส์เองก็พยายามจะซิ่งรถมอเตอร์ไซค์หนี
ชักปืนออกมาแล้วง้างแล้วเตรียมจะยิงแล้วแต่กำลังจะยิงปั้ง

พูดแล้วไม่จำเดี๋ยวจะทำให้ดูนะโพสต์ทำไม
ก็เลยชวนเพื่อนเฮ้ยพวกเรา ขับรถไล่ตามมัน
ก็ขับไล่บี้ตามไล่ยิงเลยค่ะ
ทีนี้คนที่ขับรถกระบะคืนวันนั้นเนี่ยนะ
คือนายอามีนนายทีพบรับไซทองนะคะอายุยี่สิบเอ็ดเอง
ก็สามารถจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านพักที่อำเภอท่าสารา
ตอนนี้เนี่ยเสือวีหรือว่าในวีและอามีน
โดนดำเนินคดีนะเรื่องของการฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อน
รวมถึงเขามีปืนใช่ไหมคะก็โดนเรื่องเกี่ยวกับพรบออาวุธปืน
แต่บนรถกระบะคันนั้นน่ะไม่ได้มีอยู่แค่สองคนไงยังมีเพื่อนที่นั่งมาด้วยอีก
ตำรวจกันเอาไว้เป็นพยานทั้งหมดนะคะแล้ววันนี้เนี่ยตำรวจรวมถึงกู้ภัย
ก็จะหาปืนที่ใช้ในการก่อเหตุหลังจากที่ทางฝั่งเสือวี
แล้วก็นายมีนสารภาพว่าเอาปืนมาโยนทิ้งน้ำตรงเชิงสะพานคลองท่าสูง
ตอนที่กำลังหนีแล้วก็เนี่ยกลัวไงกลัวว่าตำรวจค้นเจออาวุธใช่ไหม
เอาปืนโยนลงไปในคลองแล้วคุณผู้ชมเห็นในน้ำนั้นไหม
เจ้าหน้าที่เขาก็กำลังประดาน้ำลงไปงมค้นหาอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุค่ะ
โอ้โหอายุไม่เท่าไหร่เลยนะฮะเสือวี กับอามีนเนี่ยอายุสิบเก้ากับยี่สิบเอ็ด ใช่
ใช่ ค่ะก่อ เหตุแบบเนี้ยอืม หมดอนาคตซะแล้วนะฮะ โดนข้อหาหนักด้วย